คุณผู้ชมค่ะตอนที่หญิงสาวคนนี้บ้างบอกเลยว่าลีลาเด็ดแน่นอนนะคะ

ล่าสุดหลายคนเห็นลุคแล้วนะคะหั่นผมสั้นเหลือจิ๊บเดียวเองนะคะ
โดยเธอเปิดเผยกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่าที่ตัดสินใจตัดผมนะ
เพราะว่าเออไว้ผมยาวโดยตลอดเลย
อยากเปลี่ยนลุคบ้างแฟนได้ไม่เบื่อนะคะ
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชื่นชอบก็น่ารักดีเหมือนกันนะคะ
ส่วนเรื่องคิวงานในช่วงโรคโควิดระบาดค่ะ
เธอบอกว่าก็ได้รับผลกระทบเช่นกันนะ
แต่ว่าเป็นเพียงแค่การเลื่อนออกไปเท่านั้นก่อนค่ะ
โดยเดือนนี้ก็โดนไปสี่งานที่เลื่อนออกไปนะ
สูญเงินไปกว่าห้าแสนบาททีเดียว
แต่ก็ไม่ได้เสียใจนะคะเพราะว่าเข้าใจในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนเดือนหน้าเดือนเมษายนค่ะ
เป็นช่วงที่ศิลปินจะต้องกวาดทรัพย์เต็ม
ถ้าไม่มีโรคระบาดนี้เกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่ากลับถูกยกเลิกกันหมดแล้ว
แต่สำหรับสาวลำไยหายทองคำค่ะ

เพราะยังไม่มีเจ้าภาพงานไหนเนี่ยโทรมาแคนเซิลนะคะ
ยังมีเลื่อนบ้างแล้วก็ยังมีบางคิวที่ก็ยังไปอยู่
เพราะว่าทางผู้จัดเขาไม่ได้ยกเลิก
หนึ่งก็งานสองงานค่ะประมาณนี้ค่ะ

แล้วก็มีการบอกเขาว่าตอนนี้คือไวรัสมันกำลังแบบระบาดนะคะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตเวลาขอความร่วมมือเวลาจับมืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ออนุญาตฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็ถ่ายรูปหนูให้ถ่าย
แต่ว่าก็คือขออนุญาตว่าไม่กอดไม่หอม
แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตฉีดแอลกอฮอลที่มือก่อนถ่ายรูปทุกครั้ง
ก็เพื่อความสบายใจทั้งคนดูแล้วก็คนร้องนะคะ
ส่วนเรื่องหัวใจกับหวานใจหนุ่มคุณปุ๋ยแอลกอฮอล์ค่ะ
แม้จะคบหาดูใจกันมากว่าสี่ปีแล้วนะคะ
แต่ฝ่ายชายเนี่ยก็ยังเสมอต้นเสมอปลายคอยดูแลเป็นอย่างดีเลยนะ
แต่พอถามถึงเรื่องอนาคตว่ามีคุยเรื่องข่าวดีเรื่องงานแต่งบ้างหรือยังนะคะ
ลูกทุ่งสาวรีบตอบทันทีเลยว่ายังไม่คิดค่ะพี่
ต่างคนยังอยากทำงานกันไปก่อนนะจ๊ะ

ยังก็ยังทำงานกันทั้งสองฝ่ายอยู่ด้วย
พี่เขาก็อยากให้ทำงานด้วยเพราะว่าเหมือนเหมือนตอนนี้เราก็ยัง
หนูก็ยังอายุยังน้อยอยู่อะไรอย่างนี้ค่ะ
บอกเลยว่าหลายคนนะคะได้เห็นตารางงานของเธอแล้วนะคะ

พี่ดาราหลายคนเข้ามาแซวเลยโอ้โหนะ
วันลำยายขกาขอร์มแรงดีไม่มีต่ำยิงมองเข้ามาดูคิ้วงาน
ใครสนใจจะไปดูน้องลำไยก็เข้าไปดูตารางคิวงานของเธอได้นะจ๊ะ